คุณผู้ชมที่จังหวัดอายุทยานะคะมีเหตุฆ่ากันตายเพราะไม่ได้เงินหนึ่งพันบาท
เป็นเรื่องราวระหว่างเสียผู้รับเหมารถสิบล้อรถบรรทุกขนดินนะคะ
กับสมาชิกอบตท้องถิ่นของจังหวัดคือตัวสมาชิกอบตเนี่ย
เขาเหมือนเอาดินมาลงในที่ของเสียนี่แหละแล้วแต่คือเขาต้องได้เงินหนึ่งพันบาท
แต่ว่าผู้รับเหมารายนี้ไปทวงวันหนึ่งบอกเอ้ยยังไม่มี
ไปอีกวันหนึ่งตอนเช้าบอกเออเดี๋ยวเย็นนี้ให้พอมาทวงตอนเย็นบอกพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ก็ไม่รู้ว่าไปโกรธกันมาจากอีกท่าไหนเหมือนกันจ่อยิงเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ

เตยทองขาวอายุสี่สิบเก้าปีเท่าแก่รับเหมารถบรรทุกสิบล้อ
คมกระสุนจากน้ำมือนายคำรณมงคลเอี่ยมอายุ ห้าสิบสี่ ปี
มีตำแหน่งเป็นสมาชิกอบตท้องถิ่นก่อเหตุใช้ปืนขนาด
จุดหกห้า ยิงเข้าที่หน้าอกและหัวไหล่ทะลุรวมสองนัด
ก่อนสิ้นใจเสียชีวิตระหว่างลูกน้องนำส่งโรงพยาบาลราชธานี
หลังลงมือในคำรณมือปืนได้ขับรถบรรทุกสิบล้อที่ขับมา
หลบหนีไปก่อนเสียหลักตกลงข้างทาง
ด้วยความโมโหจึงเดินถือปืนจ่อข่มขู่จะยิงลูกน้องของนายเตย
กระทั่งลูกน้องของในเตยเร่งแจ้งตำรวจให้เข้ามาจับตัวเอาไว้
พร้อมกับรถของเขาห่างจากจุดเกิดเหตุราวร้อยห้าสิบเมตร
ลูกน้องของในเตยที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
คำรณผู้ก่อเหตุได้ขับรถบรรทุกสิบล้อมายังจุดเกิดเหตุ
ก่อนลงไปทวงเงินกับในเตยผู้เสียชีวิต
เตยตอบกลับว่าลืมกระเป๋าตังค์และยังไม่ได้กดเงินมา
โดยบอกให้นายคำรณรอเงินพรุ่งนี้
สร้างความไม่พอใจให้กับนายคำรณ

เจาะยิงในเตยผู้เสียชีวิต
พร้อมกับเล็งกระบอกปืนไปที่ลูกน้องอีกคน

ก่อนจะลั่นไกลใส่ในเตยระยะเผาขนติดต่อกันสองนัด
ปมการสังหารในเตยลูกเขย
ทำให้พ่อตายังรู้สึกคลางแคลงใจ

ขยันทำมาหากินรักลูกน้อง

แต่กลับต้องมาจบชีวิตด้วยเหตุการณ์นี้

ลูกเขยเข้าไปตักเตือนเรื่องที่นายคำรณ

ในพื้นที่แคมป์คนงานของลูกเขย
เพราะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
การจักรไปอย่างกระทันหันของสามี

เขาจะเคลียร์ให้แค่เงินแค่เงินหนึ่งพันคุณค่าเขาหรือใช่ไหมคุณคุณค่าเขาเหรอกับชีวิตที่ต้องสาม
จากการสอบปากคำในคำรณมือปืน

ส่วนอาวุธปืนยังอยู่ระหว่างค้นหา
ซึ่งพยานหลักฐานเบื้องต้นชี้ชัดให้เห็นว่า
นายคำรณมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ

ขณะเดียวกันยังเป็นสมาชิกอบตเทพมงคล
ในอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริง
โดยทางสมาชิกอบตอยู่ระหว่างยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล

ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี